ไปดูสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเป็นน้ำผู้เย็น
ธรรมดาเราได้ยินน้ำผู้ร้อนใช่ไหมผุดขึ้นมา
แต่คราวนี้เย็นสบายชุ่มฉ่ำใจนะครับ
ไปพบที่จังหวัดกระบี่ถือว่าเป็นน้ำผู้
และเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่เลยนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ตอนนี้ก็กำลังเร่งพัฒนาพื้นที่อยู่เลยครับ
โดยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่
คือผู้ใหญ่สง่ามุคุระนะฮะพร้อมทั้งชาวบ้านบอกว่า
พบบ่อน้ำผู้เอียนแห่งใหม่ครับติดตั้ง

ตั้งอยู่ติดกับถนนสายเขาทองท่าเลน
ซึ่งพื้นที่โดยรอบมีต้นไม้ขนาดใหญ่หลายต่อหลายต้น
ส่วนในบ่อน้ำเนี่ยมีน้ำเย็นพุ่งขึ้นมาจากใต้ดินอยู่ตลอดเวลานี่คุณเห็นไหมปุด
ผุดขึ้นมาแต่เป็นน้ำเย็นสบายนะฮะ
ชาวบ้านจึงนำก้อนหินขนาดใหญ่มาวางแล้วก็ฉาบปูนให้เป็นบ่อน้ำเลยนะครับ
เพื่อให้น้ำไหลลงสู่ลำทานที่รองรับน้ำเย็นใสสะอาดอยู่เบื้องล่าง
เวลาน้ำที่ผุดมาจากใต้ดินเขาจะถือว่าเป็นน้ำแบบหูบริสุทธิ์นะ
รมชาติแล้วก็คาดว่าน่าจะมีแร่อยู่ในนั้น
ใช่แล้วก็เป็นน้ำบำบัดอย่างนี้นะครับ
โดยผู้ใหญ่สง่าบอกอีกว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านเคยอาศัยน้ำในบ่อแห่งนี้
ในการที่จะอุปโภคบริโภคได้เลยนะ
เมื่อมีระบบน้ำปลาปลาเข้ามาในหมู่บ้านบ่อน้ำ
จึงถูกทิ้งร้างไว้แต่น้ำเขาก็ยังไม่เหือดไม่แห้งไปไหน
ขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะครับ
จึงมองว่าน้ำผู้เย็นแห่งนี้มีน้ำไหลตลอดปี
ชาวบ้านยังช่วยกันพัฒนาแล้วก็ปรับภูมิทัศน์โดยรอบให้สวยงาม
เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบลเขาทอง
และให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมความสวยความงาม
แช่ตัวสบายเย็นแบบนี้นะ

นี่ไปรองน้ำเชื่อว่าเป็นน้ำที่จะมีแร่ธาตุนะ

แสดงว่าเขามีตาน้ำนะทำให้น้ำไหลออกมาตลอด